ความคืบหน้าจำเหตุการณ์เขยปืนโหดได้ใช่ไหมครับ
ในเป้ที่ควงปืนไปบ้านของแม่ยายต้องการจะไปสางแค้นเพราะว่ารักถูกกีดกัน
แล้วปรากฏว่าไปถึงเนี่ยยิงพ่อตาตายคาผ้าขนหนูผืนเดียวที่นุ่งไว้
คือลงมาอาบน้ำพอยิงพ่อตาเสร็จแล้วเข้าไปในบ้าน
ไปเจอน้องเมียนอนหลับอยู่ ก็ยิงน้องเมียตายอีกหนึ่งศพตายสองศพครับ อืม
พยายามที่จะไล่ตามไปยิงแม่ยายแม่ยายซ่อนตัวในห้องน้ำยิงอัดประตูแล้วก็ตามสามนัด
คือแม่ยายรอดตายราวปฏิหารกลับบ้านไปเติมกระสุนจะมายิงต่อ
ค่ะ แต่ไปดักรออยู่บริเวณตรงข้ามโรงพักและดูภาพล่าสุดคุณผู้ชมครับวงจรปิดฮะ
วงจรปิดนี้ที่เราได้มาเป็นวินาทีที่ตัวของผู้ต้องหาคือในเป้
เขาไปนั่งรออยู่ที่ศาลาน้ำของวัดม่วงซึ่งอยู่ตรงข้ามกับโรงพัก
คุณผู้ชมครับวงจรปิดของในเป้นะฮะหลังจากที่ไปก่อเหตุยิงแม่ยาย
แล้วก็พ่อตาแล้วก็น้องเมียเสร็จแล้วเนี่ยนะครับเขาขี่มอเตอร์ไซค์เข้าไปในวัดม่วง
ตามที่คุณผู้ชมได้เห็นอยู่นี้นะฮะ ประมาณสักเกือบเกือบสิบโมงเก้าโมงห้าสิบสองนาทีอ่า
ขี่มอเตอร์ไซค์ไปแล้วแล้วจะเห็นว่ามีศาลาอยู่ตรงริมคลอง
นี่ฮะนี่คือสาราน้ำและนั่นคือคลองภาษีเจริญ
พออีกฝั่งหนึ่งนั่นเป็นโรงพักเพชรเกษมแล้วครับ
เป้เข้ามานั่งอยู่ตรงนี้ครับคุณมิ้นคุณผู้ชม
แล้วมีคนนั่งอยู่ด้วยอีกหนึ่งคนอยู่อีกฝั่งหนึ่ง
คือเป้นั่งเฉยมากครับแล้วเอามือถือขึ้นมากดเล่น
นี่นะฮะ อีกหนึ่งมุมฮะ นายเป้เนี่ยเข้ามานั่งเสร็จแล้ว
หลังจากนั้นดูนะครับ เขาทำอะไร
เขานั่งกดแล้วเหมือนกับหลุกหลิกหลุกหลิกมองไปที่โรงพัก
ก่อนที่จะมีเจ้าหน้าที่มาถามว่ารอใคร
เขาบอกว่าอ๋อผมรอมาทำบุญแต่ท่าทีไม่ใช่แล้ว
ค้นตัวอ้าวเฮ้ยมีปืนอยู่กับตัวนี่นาเชิญไปโรงพักครับ
หลังจากนั้นครับก็สอบปากคำในเป้
แล้วเป้ก็สารภาพว่าผมยิงพ่อตาและน้องเมียตายจริง
แล้วมาดักรอตรงนี้คือต้องการจะดูว่าแม่ยายและญาติญาติ
เพราะว่าเนื่องจากว่าฝั่งแม่ยายมีลูกสามคน
ลูกสาวคือคนโตเมียในเป้คุณ นิ้ง ค่ะ
แล้วก็มีลูกชายคนกลางกับลูกชายคนเล็ก

เป้กะว่าถ้าแม่ยายมากับลูกอีกคนหนึ่งก็คือน้องเมียที่เป็นลูกคนกลาง

แต่ไม่รอดตำรวจคุมตัวได้ซะก่อนนะฮะ
คุณผู้ชมครับ หลังจากที่ตำรวจคุมตัวไปแล้ว
เมื่อวานนี้ได้ฟังเป้สารภาพไปแล้วนะ

ถูกเหยียบย่ำถูกกีดขวางความรักเนี่ยวินาทีตอนที่เดินออกมาแล้วหน้าตานิ่งมากครับ
ปรากฏว่าสาลาที่เป้มานั่งรอเนี่ยนะฮะตรงจุดนั้นเนี่ย
โดยทั่วไปก็จะมีคนเข้ามานั่งพักมานั่งทำบุญปล่อยปลาอะไรต่าง
แต่กลายเป็นว่าชาวบ้านไม่มีใครรู้เลยไม่มีใครเอกใจว่า
จะเป็นจุดที่ฆาตกรมานั่งรอที่จะฆ่าคนเพิ่มเติม
ถ้าตำรวจจับไม่ได้เนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นเนี่ย

เพราะความตั้งใจเขาคือเขาจะฆ่าให้หมดจริง
ชื่นชมคุณตำรวจโรงพักเพชรเกษมนะฮะที่ไหวพริบแล้วก็จับกุมได้อย่างรวดเร็ว
นั่นคือภาพหลักฐานชิ้นสำคัญที่เราได้มาในวันนี้นะฮะคุณผู้ชมครับ

แม่และพี่สาวของในเป้เดินทางไปที่โรงพัก
เพราะเมื่อคืนเป้นอนคุกคืนแรกนะฮะ

ทั้งสองคนไปเยี่ยมอยู่ประมาณสัก สิบห้า นาที

นี่นะฮะคุณแม่และพี่สาวของในเป้นะ
หลังจากนั้นทีมข่าวพยายามจะถาม
แม่แม่ได้คุยอะไรกับลูกแม่บ้างเนี่ย
คือแม่ก็ยังไม่พร้อมตอบนะครับ
คือเข้าใจว่าแม่ก็คงยังไม่พร้อม

แล้วคนที่ฆ่าก็คือเป็นญาติของเมียด้วย
เป็นพ่อตาและเป็นน้องเมียเนี่ยนะฮะค่ะ

เราถามว่าแม่ลูกแม่เนี่ยสภาพจิตใจตอนนี้เป็นยังไง
ดีขึ้นไหมแม่แค่พยักหน้าไม่พูดครับ

กันเอาไมค์ออกแล้วก็พยายามเอามือขึ้นมาบัง

นี่คือบรรยากาศเมื่อตอนช่วงเช้าที่ผ่านมา
คุณแซคนัทวินนักข่าวของเรา
ไปคุยกับญาติของฝั่งคนตายอายุสามสิบห้าปีครับเป็นผู้ชาย
เขาบอกว่าไปเยี่ยมในเป้เหมือนกัน
ต้องการจะถามอยากฟังกับปากว่าเป้เองทำไปทำไม
ประโยคที่พูดคุยกันกับเป้เนี่ยนะฮะ
เขาถามว่ากินข้าวยังกินข้าวเปล่า
เอายาไหมมียารักษาโรคอะไรไหม

ก็เลยถามอีกว่าแล้วเอาบุหรี่ไหม

ถามว่าเอาบุหรี่ไหมคำตอบคือเอาสักมวนก็ดีพี่ เออ
เขาก็เลยบอกว่าถ้างั้นเดี๋ยวพี่จะฝากไว้ให้ก็แล้วกัน
พอเห็นว่าในเป้เริ่มจะยอมพูดแล้ว
เปิดปากพูด เขาก็เลยถามสวนเลย ค่ะ

เครียดแค้นมาหลายปีแล้ว
คือครอบครัวเมียกีดกันผม

ฝั่งญาติของเมียก็เลยถามว่าเออกูเข้าใจนะ

ฝั่งของเป้ก็เลยอ้างว่าคือแม่เขาพูดแรงอะ

ลองฟังที่เราพูดคุยกับทางญาติฝั่งคนตายเพิ่มเติมฮะ

ที่ถามว่ามึงทำเพื่อทำไมทำมาทำไม

คือว่ากดดันมานานเหมือนกัน

แล้วคือว่าเหมือนเขาตอบมาตอบมาเยอะ
เขาถามว่าน่ารู้จักกับผมมากกว่านี้

ผู้ชายคนนี้เป็นญาติฝั่งคนตายนะฮะ

ไปยิงพ่อตาและน้องเมียตายสองศพแล้วเนี่ย

ก็เลยขี่รถกลับไปบ้านไปซ่อมปืน

ต้องการจะไปเคลียร์ให้หมดจะไปฆ่าให้หมด

กูยิงพ่อและน้องมึงแล้วนะเดี๋ยวกูจะไปยิงให้หมดเลย

เมื่อวานในที่เล่าเนี่ยตอนแรกยังไม่อยากจะเชื่อ

คือแหมจิตใจคนมันจะขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ย

แต่ข้อมูลที่มีพยานบอกเล่าเนี่ย
มันหลายปากไงที่ยืนยันว่าเป้เนี่ยเขาพูดแบบนั้นจริงๆ
และทำแบบนั้นจริงวันนี้อีกหนึ่งคนสำทับ
น้ำหนักมันเลยมากขึ้นแล้วนะฮะ

เป้บอกเลยเติมกระสุนใส่อัดเข้าไปอีก
ไปดูอีกหนึ่งมุมฮะวงจรปิดครับ
ตอนที่เป้ก่อเหตุเสร็จแล้วเจ็ดโมงยี่สิบสี่นาที
ภาพหน้าจอครับเห็นไหมถ้าไม่ทันให้ดูอีกครั้ง

นี่นะฮะแล้วมีกล้องอีกมุมหนึ่งรับมุมนี้
คุณผู้ชมครับเจ็ดโมงกว่าๆสิบห้าตุลาคม

เป้ขี่มอเตอร์ไซค์ออกมาจากซอยหมู่บ้านด้วยความเร็ว

ไปซ่อมปืนและไปบรรจุกระสุนเพิ่ม
คือไปฆ่าคนแต่เช้าเลยเหรอเนี่ย
ในขณะที่บรรยากาศการรับศพที่โรงพยาบาลศิริราชในวันนี้
ครอบครัวผู้ตาย รวมไปถึงเมียของเป้

เมียเป้ที่ปลูกต้นรักกันมาตั้งแต่ตอนอายุ สิบเจ็ด
แล้วก็ แยกไปอยู่ สี่ ปีก่อนจะกลับมาแล้วคบหากันอีก ใช่ค่ะ
แล้วก็มีลูกด้วยกันลูกคนโตในสี่ขวบ

เธอร้องไห้ครับเนี่ยเสียใจมาก
แม่ยายของเป้และเมียของเป้ต่างก็เสียใจ
คือทุกคนรับไม่ได้กับพฤติกรรมของเป้นะฮะ

คือเธอรู้สึกผิดที่ทำให้พ่อและน้องต้องมาจบชีวิตแบบนี้
เธอเองก็สูญเสียไม่แพ้กัน
เสียทั้งพ่อเสียทั้งน้องเสียทั้งเสาหลักของครอบครัว
คือเป้ แต่เอาจริงๆแล้วเนี่ยจะว่าเป็นเสาหลักได้ไหม อืม
เป้ไม่ค่อยทำงานฮะ คนที่ทำงานหาเงินหลักๆก็คือตัวของมิ้งอ้าวเหรอคะ
เป้นั่นแหละที่อุ้มท้องไปเจ็ดเดือนแล้วนะ
เป้ไม่ทำมาหากินนี่นะฮะเธอใกล้จะคลอด
พ่อของลูกก็ต้องมาติดคุก
แล้วนอกจากนี้ครับมีวินาทีที่ต้องจุดทูปเรียกวิญญาณผู้ตาย
ตามความเชื่อนะฮะดูบรรยากาศช่วงนั้นหน่อยครับ
กลับบ้านนะลูกตามกิ่งลูกไปนะลูกนะควันลูกนะลูกนะไปฟังพระสวด
เสียงของแม่ยายเป้ครับก็คือเป็น เมียของผู้ตาย
แล้วก็เป็นแม่ของผู้ตายด้วย
เพราะว่าผู้ตายคือสามีเธอแล้วก็ลูกชายของเธอ

เนี่ยฮะเรียกวิญญาณไปฟังพระสวดนะ

เราพยายามจะคุยกับเมียของในเป้นะ

ตอนนี้ปัญหามันถาโถมแล้วเธอตั้งรับไม่ทัน
สิ่งหนึ่งที่เธอพูดมาคุณมิ้นคุณผู้ชม

บอกว่าเรื่องที่เกิดขึ้นถ้าลูกคลอดออกมา

ถ้าลูกถามว่าแม่พ่อไปไหน

คือเด็กลูกคนโตสี่ขวบแล้วเขาคุ้นเคยถูกไหมฮะ

บรรยากาศมันก็เลยเป็นไปด้วยความโศกเศร้าครับ
โดนกระแสแบบไม่ค่อยดีอะเนาะพี่ก็
ก็เสียใจแหละค่ะทั้งสองอย่าง
มันเขาก็ตัวเขาก็ มันก็เสียใจอะแต่ก็ต้องเข้มแข็ง
ค่ะเขา มีลูกด้วยลูกสองคน

ญาติของผู้ตายยังสงสารและเสียงสั่นร้องไห้เลย

จะมีพิธีเชิญวิญญาณณบ้านจุดที่เกิดเหตุนะครับ
ให้ข้อมูลเพิ่มเติมว่าเป้ไปซื้อปืนมา
ก็เริ่มเอามาขู่ทางครอบครัวของฝั่งเมีย
เคยเอาปืนจ่อหัวเมียด้วยครับคุณผู้ชม
นั่นเลยทำให้พ่อตานี่นะฮะ ไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้
เพราะว่าเคยถูกขู่มาแล้วเนี่ยเดือนสิงหาคม
นี่คือเอกสารตอนที่เคยไปแจ้งตำรวจนะฮะ
ตำรวจบอกว่าหลังจากสอบปากคำครับ
เป้บอกว่าปมเหตุมาจากฝั่งครอบครัวเมียนั่นแหละ
โดยเฉพาะแม่ยายเนี่ยกีดกันความรักผมตลอดสิบกว่าปี
ก็เลยก่อเหตุ แล้วก่อนหน้านี้ไปซื้อสิ่งเทียมอาวุธปืน
สั่งซื้อทางออนไลน์ครับเอามาดัดแปลงเป็นปืน
ที่ซื้อมายังไม่ใช่ปืนฮะแต่เอามาดัดแปลงตกแต่งเป็นปืน
จุดสามแปด แล้ว ดักรออยู่ สองสาม วัน ค่ะ
จนกระทั่งเช้าเมื่อวานสบโอกาสก็ไปดักซุ่มอยู่ที่หน้าบ้าน
ตั้งใจจะฆ่าแค่แม่ยายแต่แม่ยายหลบหนีได้ทัน
นี่นะฮะตำรวจบอกว่าก่อนเกิดเหตุ

ไม่รู้จะพูดยังไง

ตอนนี้รอผลตรวจสารเสพติดในร่างกาย
ถ้าหากพบก็ต้องแจ้งข้อหาความผิดตามพรบยาเสพติดเพิ่ม
นี่ฮะ เสียใจกับครอบครัวผู้ตายด้วยนะครับ